ผู้ร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
นับแสนคนรวมถึงคนไทยใน หกสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก
พร้อมใจกันปั่นจักรยาน
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
เส้นทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตรสำหรับระยะทางปั่นเพื่อพ่

ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับนักปั่นนับแสนราย
ที่ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง
สังเกตได้จากสีหน้าและแววตาของทุกคน
ที่ยิ้มแย้มขณะปั่นจักรยาน

แต่ทุกคนก็พยายามปฏิบัติภารกิจ
ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ทุกคน
นางสาวจุฬาลักษณ์ยังสกุลหนึ่งในผู้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
บอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้มีส่วนร่วมปั่นเพื่อพ่อ
แม้จะปั่นจักรยานสองล้อไม่เป็น
แต่ได้นำจักรยานสามล้อมาเข้าร่วมกิจกรรมแทน

บอกว่าปั่นจักรยานมาจากบ้านย่านบังแคร์ตั้งแต่เช้า

เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ

จนถึงทางลงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
การปฏิบัติงานคอยให้ความช่วยเหลือประชาชน
เนื่องจากจุดทางขึ้นของสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้ามีความสูงชันนะคะ
โดยคอยให้ความช่วยเหลือประชาชนที่มีความต้องการ
ให้ช่วยจูงจักรยานข้ามสะพานค่ะ
เช่นเดียวกับบรรดาทุตานุทูตทั่วโลกที่ประจำอยู่ในประเทศไทย
ก็ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันอย่างคึกคัก
พร้อมถ่ายเซลฟี่ร่วมกันเป็นที่ระลึกแบบนี้ค่ะ
ส่วนคนไทยในอีก หกสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกก็ได้ร่วมกันปั่นจักรยาน

ตามเวลาท้องถิ่นของแต่ละประเทศที่แตกต่างกันไปนะคะ
สีหน้าที่ยิ้มแย้มด้วยความปลื้มปิติ